แต่ว่าในสมัยเรียนมันก็ต้องมีบ้างแหละวิชาที่ชอบเรียน
วิชาที่ไม่ชอบเรียนอย่างคุณชนะคุณถนัดวิชาอะไร
ผมถนัดแค่ถามแค่วิชาที่ไม่ชอบดีกว่า
มันเยอะเหรอ เยอะจริง ก็ไม่ชอบหลายวิชา
เราเรียนวิชาไหนบ้างเนี่ย ได้เรียนไหม
เรียนเรียนภาระศึกษาอย่างเดียว
จริงมันก็มีมันเป็นธรรมดาเนอะ
ของเด็กวัยเรียนบางคนเนี่ยเขาก็ถนัดบางวิชาไม่ถนัดบางวิชา
แล้วพอถึงช่วงเวลาสอบทำยังไงดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูกด้วย ต้องขอกันแล้วแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดลจิตดลใจให้ทำข้อสอบได้ทีเถิดเพีย ยกมือ
น้องใบตองช่วยอธิบายทีละขั้นตอนดีครับ เขากำลังท่อง
อันนี้คือเริ่มต้น คุณอย่ารบกวน เอหิมะมะ เอหิมะมะ
นะโมพุทธายะ นะมะพะทา เพียง นะโมพุทธายะ นะมะพะทา
คอควาย งองู กอไก่ขอไข่ ตกลงจะข้ออะไรดี
แกล้งตาย สบายใจที่สุด ไอ้กระดงกระดาษทด
มันไม่ต้องแล้วนะวิชาคณิตใช่ไหม

ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบปราบเซียนของทุกคนนะ

มันยากอะคุณบางทีครูก็ชอบกดดันว่าเอากระดาษทดเพิ่มไหม

คือที่ฉันใช้ไปแค่หนึ่งส่วนสี่
แล้วสักพักครูถามใครเอากระดาษรถเพิ่ม
แล้วเพื่อนยกมือมันมีความกดดันแล้ว

ทำไมเขาทดเยอะแล้วทำไมเราไม่ทดอ๋อเราทดในใจ เออเราคิดในใจไง
มันก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปที่ฉันเข้าใจนะ
น้องเขาแบบนี้บางทีมันแบบไม่รู้จะทำยังไงพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก่อน

จะบอกว่าตอนนี้น้องเขาโด่งดังมากในโลกโซเชียล

เขามีความสนุกสนานอะไรแบบนี้จริงผมเชื่อว่าน้องเขาตั้งใจเรียนแหละ
แต่ก็เป็นสีสันเป็นความสบายใจนะคะในช่วงของการทำข้อสอบนะ